เนี่ยค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่ง

ก็เลยชนกับผู้ชายอีกคนนึงที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา

คนนึงมาเส้นทางหลักคนหนึ่งออกมาจากสะพานเล็กข้ามคลองแล้วพุ่งตรงมาเลย
ก็ชนกันแบบนี้ค่ะกู้ภัยก็ต้องไปช่วยทั้งสองคนเลยนะคะ

เมื่อเช้านี้เองนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเรียบคลองสี่
ที่อำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะคะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ทางตรงมานี่ค่ะ

และอีกคนนึงก็ออกมาจากสะพานตรงนี้เลย

พอมาถึงตรงนี้คือเขาโผล่มาไง
ผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์โผล่มาไม่เบรกเลย
ก็ชนกันจังค่ะต่างคนก็ต่างเจ็บ

ก็นึกว่าพอข้ามสะพานมาจะเป็นถนนเดินรถทางเดียว

ไม่ได้คิดว่าตรงนั้นมันเป็นสองเลนสวนทาง
เนี่ยค่ะชนกันเต็มเต็ม
กู้ภัยบอกว่าโชคดีนะที่เจ็บเล็กน้อย
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเหมือนกับทัศนวิสัย
มันไม่ดีมันจุดอับอะไรด้วยมองไม่เห็น

เพราะฉะนั้นแต่คือถ้าเป็นคนที่ขับขี่จริง
คือว่าสุดถนนมันจะต้องมีมองซ้ายมองขวาก่อน

ก็ต้องระมัดระวังจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
เส้นนี้เกิดปฏิเหตุบ่อยไหมครับในตรงสะพานเหล็กนะครับ ก็

เนื่องจากว่าอาจจะมองไม่เห็นด้วย
แล้วก็อาจจะแบบออกมาไม่ได้ระวังด้วยครับ
อยากจะฝากเตือนภัยอะไรกับผู้ขับขี่ไหมครับ
เส้นนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังนิดนึงครับ